มาอีกแล้วค่ะเหตุการณ์แบบนี้นะคะพาไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะขณะที่ตำรวจสพขุนตาเนี่ย
เขาจะนำตัวผู้ต้องหารายนี้ไปฝากขังที่เรือนจำที่อำเภอเทิง
ปรากฏว่า จังหวะที่จะเลี้ยวรถค่ะ
ชะลอใช่ไหมคะเลี้ยวรถเข้าเรือนจำผู้ต้องหารายนี้หลบหนีค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องระดมกำลังกันนะคะไปติดตามไล่ล่าตัวกลับคืนมา
ไล่ล่าตัวกลับมาได้ไหมคุณผู้ชมดูข่าวนี้ให้จบนะคะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภขุนตานจังหวัดเชียงราย
พาผู้ต้องหาจากศาลจังหวัดเทิงนะคะ นั่งท้ายกระบะมาค่ะ
มัดมือทั้งสองข้างของผู้ต้องหาด้วยเชือกฟางแต่พอรถใกล้จะถึงหน้าประตูเรือนจำของ
อำเภอเทิงผู้ต้องหาค่ะอาศัยจังหวะที่รถชะลอความเร็ว
เพื่อเลี้ยวเข้าเรือนจำกระโดดลงจากรถเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็วิ่งเข้าไปในป่าละเมาะฝั่งตรงข้ามเรือนจำเพราะฉะนั้นแล้ว
ตำรวจสพเทิงนะคะตำรวจสพขุนตานก็ต้องมีการประสานกับตำรวจสพเทิง
แล้วก็สพขุนตานเพิ่มเติมพร้อมขอความร่วมมือทหารฝ่ายปกครอง
ช่วยกันติดตามผู้ต้องหาที่หลบหลบหนีครั้งนี้ก็คือ
นายธนาชิตเตจ๊ะอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะนายธนาชิตคนนี้โดนจับกุมในข้อหาคือ
ความผิดตามพรบยาเสพติดครอบครองยาเสพติดจำนวนยี่สิบเมตร
ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้เมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับ ล่าสุดค่ะ เมื่อวานนี้บ่ายสองตำรวจเนี่ยเขาได้รับเบาะแสว่ามีชาวบ้านนะ
ไปพบบุคคลต้องสงสัยลักษณะท่าทางคือนี่แหละตรงตามที่มีการแชร์เลย
ตรงปกนะฮะ วิ่งหลบหนีเข้าไปตามถนนสายบ้านปี้ ครับ
หมู่ที่เจ็ดตำบลงาวบ้านทุ่งขันชัยเจ้าหน้าที่พิจารณาดูแล้ว
ว่ามีความเป็นไปได้นะเพราะอะไรล่ะเพราะว่าผู้ต้องหารายนี้ที่หลบหนีเนี่ยนะคะ
เขามีพี่สาวทำงานอยู่ในพื้นที่บ่อกุ้งหมู่ที่เจ็ดนี่แหละ
ก็เลยนำกำลังติดตามไล่ล่าจนกระทั่งเวลาสักประมาณบ่ายสาม
เจอไหมเจอเลยค่ะตามที่สันนิษฐานไว้เลยนะคะ ครับ
ไปเจอนายธนชิตคนนี้ หลบอยู่ในบ่อกุ้งแห่งหนึ่ง
ห่างจากหมู่บ้านไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรพบตอนนั้นผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
กำลังถูกพี่สาวเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวกับตำรวจ พอเจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยก็มีท่าทีและทีท่าว่าจะใจอ่อนนะ ครับ
สุดท้ายแล้วยอมค่ะยอมให้เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือ
ควบคุมตัวนำส่งสพเทิงแล้วก็โดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ก็คือหลบหนีขณะถูกควบคุมตัวมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทเอ้าดูดีไม่ว่าดีนะคะ
แกว่งเท้าหาเสี้ยนหาคดีเพิ่มเติมซะงั้นนะคะ
ซึ่งนายธนชิตเนี่ยพอไปตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ
ทราบแบบนี้ค่ะว่าเพิ่งพ้นโทษในคดียาเสพติดมา
ไม่ถึงสามเดือน แล้วก็คาดว่าน่าจะกลัวความผิดจากคดีเดิม
บวกกับคดีใหม่ตัดสินใจหลบหนีนะคะ
แต่ก็ไม่พ้นความสามารถของเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวมารับโทษได้
คือตั้งแต่วินาทีที่เขากระโดดลงจากรถนะ
จนกระทั่งหนีไปเนี่ยตำรวจใช้เวลาสามชั่วโมงควบคุมตัวได้ค่ะ